เรื่องของเรือผีกันหน่อยดีไหมคะ
เรือผีในที่นี้นี่ฟังไปก็แอบขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะมันมีเรือลำนึงไปลอยอยู่กลางทะเลนะคะอ่าวไทย
ไม่ปรากฏสัญชาติไม่มีลูกเรือ
ไม่มีคนขับไม่มีสิ่งของบรรทุกอยู่เลย

มายังไงแล้วมาจากไหนเพราะประเด็นเขาบอกว่า

เลขท้ายเรือก็ถูกลบอีกต่างหาก

เจอกลางดึกเขาเลยเรียกเลยว่ามันเป็นเรือผีอะค่ะ
ทหารจากทัพเรือภาคที่สองนะคะ
นำกำลังเข้าตรวจสอบเรือผีปริศนา
ลอยลำอยู่กลางอ่าวไทยในสภาพนี้ค่ะ
สภาพก็ดูหลอนอยู่เหมือนกันนะ
เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้กับแท่นขุดเจาะน้ำมันเชฟรอนนะคะห่างจากเกาะสมุยไปทางตะวันออกเฉียงใต้เจ็ดสิบไมล์ทะเล
เรือลำนี้เนี่ยยาวแปดสิบเมตรนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เลยล่ะ
แต่ว่าตรวจสอบแล้วไม่มีหมายเลขเรือเลขท้ายเรือถูกลบ
มีตัวอักษรภาษาจีนและภาษาอังกฤษที่คิดว่าน่าจะเป็นชื่อเรือเขียนอยู่ข้างเรือนะคะ
ไม่มีสมอและโซ่สมอเรือด้วยลูกเรือก็ไม่มีอุปกรณ์เรือก็ไม่มี
สินค้าในระวังก็ไม่มีค่ะนี่นี่คือสภาพเรือนะคะ
มีตัวอักษรภาษาจีนกับอังกฤษเขียนเอาไว้แบบนี้
เขาบอกสิ่งเดียวที่อยู่ในเรือคืออะไรรู้ไหมคะ

จนเรืออยู่ในสภาพเอียงประมาณสามสิบห้าองศา
ทางทหารทหารเรือเนี่ยนะทัพเรือเนี่ยก็เลยใช้เรือต่อหนึ่ง

ให้มันทรงตัวอยู่ได้และไม่จมสู่ก้นทะเล

อาจจะเป็นผลต่อความปลอดภัยในเส้นทางเดินเรือได้
เรือต่อหนึ่งถึงสามสูบน้ำออกจากเรือได้ระดับหนึ่ง

ทำให้จังหวะที่เข้าไปเทียบเรือแล้วก็เพื่อสูบเรือเนี่ย
เรือมันกระทบมันกระแทกชนกันไปมา
มันอาจจะสร้างความเสียหายกับตหนึ่งหนึ่งสามได้เลย
ต้องถอนเรือออกมาก่อนแล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานด้วย
ครับ แต่สูบน้ำออกไปสักประมาณนึงแล้วเนี่ย
เรือผีลำนี้ก็ทรงตัวได้ดีขึ้นเช้าวันนี้พลเรือโทสุนทรคำคล้าย
ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองนะคะ
ก็มอบหมายให้พลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา
รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
บูรณาหน่วยในโครงสร้างร่วมแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเรือ
เพื่อที่จะรับเรือลำนี้เข้าฝั่งแล้วก็ติดตามหาเจ้าของเรือ
เมืองต้นคิดว่าน่าจะเป็นเรือสัญชาติจีนค่ะ
ด้านกองทัพเรือภาคสองตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบร่องน้ำลึกด้วยนะคะ

รากเรือผีลำนี้เข้าฝั่งที่โดนศักดิ์หรือที่สมุยก่อนก็แล้วกัน
ทีนี้ปรากฏว่าตรวจสอบเรือลำนี้มีรอยรั่วหลายจุดมาก

สภาพคลื่นลมในทะเลก็ค่อนข้างที่จะแรง
แม้จะมีการส่งเรือไปสูบน้ำออกแล้วแต่สุดท้ายเรือจมแล้วนะคะ

แล้วค่ะเรือผีลำนี้จมลงในทะเลแล้วค่ะ

จุดที่เรือจมเนี่ยอยู่ห่างอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณยี่สิบแปดไมล์ทะเลนะคะ
น่าเป็นห่วงคือตรงจุดที่เรือจมมีคราบน้ำมันเจือจางด้วย
ว่าน่าจะเป็นน้ำมันในห้องเครื่องที่ไหลออกมาจากตัวเรือ
เหนืออยู่ผิวน้ำบริเวณกว้างรัศมีห้าร้อยหลาค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ให้เรือหลวงตาปีแล้วก็เรือหลวงท้ายเหมือง
ดำน้ำสำรวจพื้นที่เรือจมอยู่นะคะแล้วก็ผูกทุ่นไว้กับเรือเรียบร้อยแล้ว
ประสานบริษัทขุดเจาะน้ำมันให้เอาทุ่นมาวางล้อมจุดที่เรือจม
คราบน้ำมันจะได้ไม่ไหลไปตามกระแสน้ำแล้วก็กำลังเร่งกำจัดคราบน้ำมันอยู่
ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล
เบื้องต้นตัวอักษรภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่อยู่ข้างเรือเนี่ย

ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าฟินช่วยหยวนสองหรือว่ายังไง

ต่อไปก็คือต้องมีการตามหาเจ้าของเรือ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่มาลอยลำเทงเต้อยู่แบบนี้

ใช่เพราะว่าไม่มีใครหรือไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในเรือเลย